เจ๊เกียวเจ๊พัดเจ๊บ้าบิน นี่เป็นพยานสำคัญของครูปรีชาในคดีหวยสามสิบล้านที่กาญจนบุรีอะ
ค่ะนะโอ้โหเมื่อก่อนติดตามข่าวเจ๊เกียวแทบทุกวันใช่นะ
ทุกวันนี้เจ๊เกียวก็ยังขายลอตเตอรี่อยู่ที่ตลาดเรสซิตี้ที่กาญจนบุรีนะฮะ
แต่ว่าวันนี้มีปัญหาไม่ใช่เรื่องคดีหวยสามสิบล้าน อันนี้เป็นของเจ๊เกียวเอง
กับบรรดาพ่อค้าแม่ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ตลาดเรสซิตี้ อ๋อนี่ไง
ไม่ค่อยได้เห็นหน้าเจ๊เกียวนานแล้ว ค่ะ นี่ฮะนี่ นะยังสวยเหมือนเดิม นะ
เมื่อวานเจ๊เกียวนางปนัญชยาสุขภูลนะครับ ไปที่สภ.เมืองกาญจนบุรีนะครับ
ไปกันหลายคนนะฮะเพราะว่าบอกว่าโอ้โหไม่ไหวตำรวจสพเมืองกาญจนบุรีช่วยตรวจสอบให้หน่อย
มีกลุ่มบุคคลอ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่จากกองบังคับการปราบรามการค้ามนุษย์หรือปคม
ล่อซื้อจับกลุ่มผู้ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ตลาดเรสซิตี้ทำแบบนี้แทบทุกวัน
นะคือมาจับกลุ่มการขายเกินราคาแปดสิบบาทนะฮะ
กลุ่มผู้ค้าบอกว่าโอ้โหปกติก็แต่ละงวดนะ
ตำรวจมาจับก็มีเจ้าหน้าที่จากสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค
หรือสคบมาจับก็มีเรื่องขายสลากเกินราคาถูกจับทีก็ไปเสียค่าปรับตามกฎหมายทุกงวดอะ
นี่เมื่อวานนี้เอ้า มาจากบอกเป็นปคมอีกเนี่ยฮะ
ปลอมตัวมา มาซื้อพอขายเกินแปดสิบบาทเอาจับ
เนี่ยก็เลยไม่รู้เอ๊ะเป็นเจ้าหน้าที่จริงเจ้าหน้าที่ปลอมอะไรยังไง
เจ๊เกียวเนี่ยยอมรับว่าขายสลากเกินราคาจริงเพราะ ต้องไปรับสลากกินแบ่งรัฐบาลมาอีกทอดหนึ่ง
ก็ทำให้ราคาสูงแต่เจ้าหน้าที่ชุดนี้มาตามจับทุกวัน
เมื่อวานนี้เลยต้องรวมตัวกันไปแจ้งความที่สภ.เมืองกาญจนบุรี
เพื่อให้ตรวจสอบว่าบุคคลกลุ่มนี้เป็นเจ้าหน้าที่จริงหรือไม่
แอบอ้างหรือเปล่าในการมาจับแล้วก็มาปรับอะไรพวกนี้
เราอะถูกหน่วยกองเมืองเนี่ยกับสคบจับอยู่ทุกงวดอยู่แล้ว
เขาจับเราแน่นอนอยู่แล้วแล้วเราก็เสียค่าปรับอยู่ทุกงวด
แต่ก็ขอกันอย่าปรับให้แพงนะคะเพราะเราก็ไปรับเข้ามาเหมือนกัน
แต่เนี่ยหน่วยที่มาเนี่ยขอแล้วอะไรแล้วแต่ยังกล้ารังแก่เราอีกอะ
จับทุกวันห้าทุ่มยังขยันจับอยู่เลย อ่า ถามว่าที่เขาเปิดบ่อน
เปิดค้าประเวณีค้ายาม้าน่ะหน้าที่ของคุณทำไมคุณไม่ไปทำ
อืมคือเจ๊เกียวบอกว่า จับก็ไม่ว่าแต่มาหลายหน่วยเหลือเกิน
ค่ะ จนเสียงไม่ไหวนะ วันนี้เราไปหาเจ๊เกียวอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ผู้ชมครับเจ๊เกียวเจอเจ๊บ้าบินเจ๊พัดด้วยพยานของครูปีชาทั้งนั้นนะครับ
อยู่ที่ตลาดเวสซิตี้มาขายสลากกันตามปกติ
ซึ่งเจ๊เกียวก็ยอมรับว่ายังไงก็ต้องขายเกินราคาคุณเก็บมาสอน
ถูกปรับ เพราะ รับมาเนี่ยก็แพงแล้วอ่าอย่างตอนเนี้ย
เลขเก้าเก้าเนี่ยรับมาใบละแปดสิบเก้าบาท จะให้ขายเก้าสิบบาท
ก็กำไรบาทเดียว ก็ต้องขายร้อยหนึ่งอย่างเงี้ย
ยังไงก็ต้องเกินแปดสิบอยู่แล้วเพราะรับมาก็แปดสิบกว่าบาทอยู่แล้ว
นะครับ ส่วนทางตำรวจนะครับเราถามไปยังตำรวจสภ.เมือง
กาญจนบุรีนะครับบอกว่าเมื่อวานนี้ประมาณสามทุ่ม
มีสารวัตรจากปคมมาร้องทุกข์กล่าวโทษให้พนักงานสอบสวนดำเนินค
กับผู้ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ขายเกินราคาหกราย
ก็ต้องรับไว้เป็นคดีตามกฎหมาย
กำลังสอบสวนขยายผลเพิ่มเติมเพื่อดำเนินคดีอยู่
ก็คือยืนยันว่าเจ้าหน้าที่ที่ไปจับกลุ่มเนี่ย
เป็นจากกองบังคับการปราบรามการค้ามนุษย์